การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
และการประชุมที่เกี่ยวข้องก็ได้ปิดฉากลงแล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าในช่วงเริ่มต้นดูเหมือนจะมีความตึงเครียดอย่างมาก
คำตัดสินอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในเรื่องทะเลจีนใต้
ทำให้รัฐมนตรีอาเซียนต้องถกกันอย่างเครียดนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการหารือร่วมกัน
ดูเหมือนบรรยากาศจะผ่อนคลายไปได้ระดับหนึ่ง
โดยเฉพาะท่าทีของสหรัฐที่อยากจะให้ฟิลิปปินส์เจรจากับจีน
ในขณะที่การประชุมด้านความมั่นคงในภูมิภาค
ให้ประเทศคู่กรณีได้พูดคุยกัน
โดยเฉพาะการแก้ปัญหานิวเคลียร์บนคาบสมุทรเกาหลี
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณจอมพลดาวสุโข
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ

ของการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนครั้งที่ สี่สิบ

ซึ่งไม่ได้มีเพียงรัฐมนตรีต่างประเทศ
จากชาติสมาชิกอาเซียนเท่านั้นที่เข้าร่วมการประชุมนี้
แต่ยังมีรัฐมนตรีต่างประเทศชาติที่เกี่ยวข้องอีกหลายสิบชาติ
เดินทางมาประชุมที่นครหลวงเวียงจันทร์
เพื่อพูดคุยถึงความท้าทายที่โลกต้องเผชิญในปัจจุบัน
แต่การประชุมในครั้งนี้ปัญหาท้าทายที่ดูเหมือนจะได้รับความสนใจมากที่สุด
หนีไม่พ้นปัญหาทะเลจีนใต้
ปัญหาในภูมิภาคที่กลายเป็นบททดสอบเอกภาพของอาเซียน
ซึ่งแหล่งข่าวทางการทูตเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
ภายในการประชุมซึ่งมีรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนและจีนเข้าร่วมในวันนี้
สามารถผลักดันกลไกการเจรจาแบบทวิภาคีได้สำเร็จในระดับหนึ่ง
ผ่านการแต่งตั้งผู้แทนจากทั้งสองฝ่าย
เพื่อหารือเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งฟิลิปปินส์ได้แต่งตั้งนายฟิเดล รามอส
อดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เป็นตัวแทนเจรจากับจีน
ส่วนทางฝั่งจีนก็ตอบรับด้วยการให้คำมั่นว่า
จะเร่งสรรหาตัวแทนที่มีความเหมาะสมโดยเร็ว
ส่วนนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็เปิดเผยกับสื่อเพียงสั้นๆ
หลังออกจากห้องประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนบวกสามว่า
การประชุมนี้เน้นถึงความร่วมมือเป็นหลัก
และการประชุมก็เป็นไปได้ด้วยดี
โดยในวันนี้ยังมีการแสดงท่าทีอย่างชัดเจน
จากนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ที่ออกมาแถลงข่าวตอนหนึ่งระบุถึงทะเลจีนใต้
โดยยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้เข้าข้างใคร
แต่บทบาทของสาวรัฐยึดตามหลักนิติรัฐ

โดยในตอนนี้นายแครรี่เดินทางออกจากประเทศลาว
และมุ่งหน้าไปยังประเทศฟิลิปปินส์ต่อในทันที
ซึ่งเขาก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับ

ประธานาธิบดีคนใหม่ของฟิลิปปินส์ด้วย
นายจอห์นแครีบอกว่าสิ่งที่อเมริกาอยากเห็นคือการเจรจา
ซึ่งที่ผ่านมาจีนปรารถนาที่จะเจรจา

และโอกาสที่จะพูดคุยกับนายดูเตอร์เต้วันพรุ่งนี้

ต้องให้ความสำคัญกับการเจรจา

การประชุมในวันนี้ยังเป็นโอกาสให้รัฐมนตรี

ได้พูดถึงปัญหาที่เขากังวลอยู่
ผ่านการประชุมด้านความมั่นคงในภูมิภาค

เวทีนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของชาติ
จะมีโอกาสได้นั่งล้อมวงกัน
ก็มีโอกาสได้แสดงท่าทีรวมทั้งแสดงความกังวล
หน้ารัฐมนตรีต่างประเทศชาติอื่นครับ
ทำให้หลายฝ่ายจับตามองถึงความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลี
รายงานระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้
กล่าวถึงเกาหลีเหนือในที่ประชุมว่า
ความพยายามยั่วยุของเกาหลีเหนือร้ายแรงกว่าที่ผ่านมา
พร้อมเรียกร้องชาติในเอเชียแปซิฟิก
ต่อต้านโครงการอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
หลังสิ้นสุดการประชุมนายรียองโฮรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือ
เดินทางออกมาแถลงต่อสื่อมวลชน

โดยเฉพาะนโยบายที่ไม่เป็นมิตรต่อเกาหลีเหนือ
เช่นการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ
เป็นตัวการให้สถานการณ์เลวร้ายลง
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนและเกาหลีใต้ได้หารือกันนอกรอบ
โดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนแสดงความกังวล
ถึงการที่เกาหลีเหนือติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐ
ซึ่งเกาหลีใต้ระบุว่าเป็นการติดตั้ง
เพื่อป้องกันขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือ
ว่านี่อาจกระทบต่อความไว้เนื้อเชื่อใจ

ที่แสดงให้เห็นศักยภาพของอาเซียน
ในการเป็นศูนย์กลางในการนำประเทศมหาอำนาจมาพูดคุย
ถึงปัญหาความมั่นคงในระดับโลกได้
ซึ่งนอกจากปัญหาคาบสมุทรเกาหลีแล้ว
ยังมีการหารือถึงปัญหาการก่อการร้าย

จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาว